คุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้อุบัติภัยเกิดขึ้นได้เสมอนะครับ
แต่ว่าวิธีการป้องกันความเสี่ยงก็คือเรื่องของการทำประกันภัยนั่นเองครับ
แต่ว่าปัจจุบันนั้นกรมฐานประกันภัยก็มีหลายรูปแบบนะครับ
แล้วก็มีหลายบริษัทเปิดตัวออกมาจะทำอย่างไรถึงรู้ว่าแบบไหนเหมาะกับเรา
แล้วทำอย่างไรถึงจะไม่ถูกหลอกในการทำประกันภัยเหล่านี้ครับ
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับกับทางด้านของคุณสรายุทธ์อภัยพิมพ์
ผู้จัดการภาคตะวันออกธุรกิจสาขาและการร่วมทุนประกันการร่วมทุนของกรุงเทพประกันภัยครับ

คุณสรายุทธ์สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถ้าเกิดว่าเราเองคุณผู้ชมเองสนใจทำประกันภัย
เราควรทำอย่างไรกับใครได้บ้างเพื่อไม่ให้ถูกหลอกแล้วก็ถูกต้องที่สุดครับ
ครับผม ก็เวลาจะทำประกันภัยเนี่ยนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยแนะนำว่า
ทำกับคนที่เรารู้จักคนที่เราคุ้นเคยอันนี้เป็นอันดับแรก
เพราะอย่างน้อยเนี่ยเราจะรู้ว่าเขาเป็นใคร นะครับ
เพื่อที่จะได้มั่นใจได้ว่าคนนี้เนี่ยเขาประกอบอาชีพอะไร
เขาทำอาชีพเป็นตัวแทนนายหน้าจริงหรือไม่นะครับอันนี้อันแรกเลย ครับ
อันที่สองนะครับหลังจากที่เรารู้แล้วว่าคนคนนั้นเนี่ยเขามีอาชีพอะไร
ถัดมาก็คือในเรื่องของบริษัทประกันภัย
เราก็ต้องมั่นใจในบริษัทประกันภัยที่ทางของตัวแทนนายหน้าท่านนั้นเนี่ยเลือกให้กับเราด้วย นะครับครับ
ปัจจุบันรูปแบบของกรมทันสำหรับการทำประกันภัยมีรูปแบบแบบไหนบ้าง
แล้วเราควรจะเลือกอย่างไรให้เหมาะสมกับตัวเราเองครับ
ครับผม อันนี้เนี่ยนะครับก็ต้องดูที่ว่าความเสี่ยงภัยของเราเองเนี่ยนะครับเรามีความเสี่ยงอะไรบ้าง นะครับ
อย่างเช่นว่านะครับเราเองเนี่ยเราจะต้องเดินทางไปต่างประเทศนะครับ
จะต้องเดินทางท่องเที่ยวชอบท่องเที่ยวบ่อยๆ
อันนี้เนี่ยมันก็จะมีการประกันภัยประเภทที่เป็นแบบการประกันภัยเรื่องของการเดินทางการประกันภัยอุบัติเหตุนะครับ
หรือถ้าในเป็นกรณีที่ว่าบ้านเราอาจจะอยู่ใกล้ๆกับโซนที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรม
อยู่ใกล้กับโซนที่มีความเสี่ยงปั๊มน้ำมันร้านขายแก๊สอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ย
เราก็สามารถที่จะซื้อประกันอัคคีภัยเพื่อจะป้องกันทรัพย์สินของเราได้
ต้องดูความเสี่ยงที่อยู่รอบๆข้างเรา นะครับครับ
ก่อนทำประกันภัยตัวคุณผู้ชมเองตัวคนจะทำเองต้องมีการเตรียมข้อมูลอะไรบ้าง
แตกต่างกันกับเรื่องของการเตรียมข้อมูลตรวจสุขภาพของการทำประกันชีวิตบ้างไหมครับ
ตรงนี้จะแตกต่างกันนะครับ การเตรียมข้อมูลเนี่ยก็จะคื
ถ้าเป็นในส่วนของบุคคลธรรมดาที่ทำตัวประกันภัยของเราเองเนี่ยนะครับ
ก็จะมีอย่างเช่นว่าเป็นชื่อของเราเองผู้ออกประกันภัยที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับ
ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของที่อยู่ที่ตั้งของทรัพย์สินที่เราทำประกันภัย
หรือถ้าเกิดเป็นประกันภัยรถยนต์ ก็จะต้องมีรายละเอียดในเรื่องของประกันภัยรถยนต์
ปกติ ที่เราใช้อยู่ก็คือเราจะใช้สมุดคู่มือจดทะเบียนรถยนต์ครับ อือฮึ
ครับ อันนี้เป็นหลักเลย อันที่สองก็คือเราจะต้องใช้สำเนาบัตรประชาชนด้วย
เพื่อที่ใช้สำหรับในเรื่องของการแสดงตนนะครับครับ
ว่าเขาเป็นเจ้าของรถเจ้าของทรัพย์สินจริงๆครับผม
ครับ ปัจจุบันประชาชนเองก็มีความกังวลนะครับ

บางทีคนมาขายก็นึกว่าเป็นในหน้าอย่างถูกต้อง
เราจะต้องทำอย่างไรป้องกันตัวเองอย่างไร
เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเหล่านี้ครับ
เป็นคำถามที่ดีนะครับเป็นคำถามที่ดีมาก
ทุกวันนี้ก็จะเจอแบบนี้อยู่บ่อยๆนะครับ
มีเรื่องร้องเรียนที่เข้าไปอยู่ที่คปภ.นะครับ
หรือคณะกรรมการ กำกับและส่งเสริมธุรกิจประกันภัยนะครับ ครับ
ซึ่งมีหน้าที่ดูแลธุรกิจประกันภัยอยู่นะครับ

อย่างแรกเลยนะครับ ถ้ามีคนมาหาเราเรื่องของการทำประกันภัย
จะต้องถามก่อนครับว่าเขาชื่ออะไรนามสกุลอะไร
จะต้องมีใบอนุญาตนะครับขายประกันภัยด้วยนะครับ
เขาจะต้องเป็นมีใบอนุญาตตัวแทน มีใบอนุญาตนายหน้า ครับ

หลังจากที่เราได้ตรงนี้ปุ๊บนะครับ
ถ้าเรายังไม่มั่นใจนะครับว่าเขาเป็นตัวแทนนายหน้าจริงหรือเปล่า
เราสามารถที่จะตรวจสอบกับเว็บไซต์ของทางคปภ.นะครับ

คีย์ชื่อนามสกุล แล้วเขาจะขึ้นชื่อมาเลยครับว่า
คนนั้นเป็นตัวแทนนายหน้าจริงหรือไม่จริง
ขึ้นทะเบียนถูกต้องตามที่คปภ.กำหนดเอาไว้หรือเปล่าครับ
ถ้าทำทุกอย่างถูกต้องครบถ้วนแล้วเรื่องของความเสี่ยงจะหมดไปถูกต้องไหมฮะ
ครับผมเรื่องความเสี่ยงนี่แทบจะหมดไปเลยครับผม
ครับได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณสรายุทธ์มากนะครับ

คุณสรายุทธ์อภัยพิมพ์ครับผู้จัดการภาคตะวันออกธุรกิจสาขาและการร่วมทุนกรุงเทพประกันภัยครับ
ก็เป็นคำแนะนำอันนี้ก็เป็นวิธีการลดความเสี่ยงเรื่องของอุบัติภัยแล้วก็ความเสี่ยง ในการตกเป็นเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพในการทำประกันภัยครับ